อีกคดีหนึ่งนะครับคืบหน้าคดีที่มีการยิงน้องนักศึกษา
วิทยาลัยเทคนิคดุสิตนะฮะเสียชีวิตนะครับ
ตำรวจนั้นก่อนหน้านี้จับได้หนึ่งคนก็คือคนที่เป็นมือยิงนะฮะ
ล่าสุดเมื่อคืนนี้จับได้อีกหนึ่งคนนะครับ
ตำรวจมีการนำตัวนายธนากรหรือว่านายออฟอายุสิบแปดปีครับ
มาสอบสวนเพิ่มเติมนะฮะหลังจากจับได้เมื่อคืนที่ผ่านมา
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครครับทางผู้กำกับการสอนอดุสิต
บอกว่าหลังสอบสวนนายยีนหรือว่านายอัครพลสิริเมคานนท์
อายุยี่สิบสองปีซึ่งเป็นมือปืนนะครับ
เมื่อวานนี้ที่เรารายงานไปใช่ไหมว่าถูกจับได้ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ
จากการจากนั้นก็ขยายผล แล้วก็จับนายออฟอายุสิบแปดได้อีกคนนึง
ซึ่งในออฟเนี่ยก็คือคนที่นั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์อีกคันนึง
เคยเป็นนักศึกษาเทคนิคแห่งหนึ่งแถวจรัญสนิทวงศ์นะครับ
ช่วงเกิดเหตุนั้นถูกฝั่งผู้เสียชีวิต
ในข่าวบอกว่าใช้มีดแทงได้รับบาดเจ็บผู้ต้องหาก็ยังไม่เปิดเผย
มูลเหตุจูงใจนะฮะส่วนร่องรอยบาดแผล
ต้องรอผลตรวจของทางแพทย์ครับจากนั้นก็คุมตัวทั้งสองคน
ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลในการมาประกอบสำนวนคดี
เบื้องต้นก็แจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นแล้วก็ข้อหาเกี่ยวกับอาวุธปืนนะครับ
เนี่ยคุณผู้ชมในวันที่เกิดเหตุนั้นมากันสามคนนะฮะ อืมค่ะ
ทางเพื่อนสาวของนายออฟบอกว่าเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับ
เพื่อนร่วมสถาบันของนายออฟนั้นถูกแทงเข้าที่ตับคาดว่าเป็นคู่อริ
แต่ก็ไม่ทราบว่าสถาบันไหนออฟก็ไม่เคยเล่าให้ฟังนะฮะ
และส่วนใหญ่เขาก็จะอยู่กับเพื่อนก็คือนายยีนที่โดนจับไปก่อนนี่แหละนะครับ
ส่วนเพื่อนผู้ก่อเหตุบอกว่าตัวเองนั้นรู้จักกับนายยินและนายออฟมา
สักประมาณปีสองปีครับเป็นเพื่อนคนละสถาบันกัน
วันเกิดเหตุทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังนะครับ
ไม่รู้ว่าทั้งคู่นั้นรู้จักกับผู้ตายไหมปกติยีนเป็นคนรักเพื่อนครับ
ใครมายุ่งกับเพื่อนก็จะไม่ยอม เหตุการณ์นี้ฝั่งผู้เสียชีวิตเริ่มก่อนนะครับ
หากไม่ถือมีดไล่แทงนายยีนก็คงไม่ยิง นะฮะ
เชื่อว่าคลิปเหตุการณ์มีมากกว่านี้ครับส่วนตัวมองว่าปัญหาเด็กช่างไม่สามารถแก้ได้
เพราะว่าถูกปลูกฝังกันมาจากรุ่นสู่รุ่นครับ
ที่ผมรู้มาก็คือเหมือนยีนกับพวกออฟเนี่ยครับขับขับไปแซวเฉยแถวหน้าโรงเรียนครับเหมือนเจอกันพอดีอะพี่ขับ
ถ้ายีนไม่ยิงถ้ายีนไม่ยิงก็ผมว่ายีนก็น่าจะตายครับพี่เพราะโดนมีดไล่แทงก่อนครับพี่ ถ้าถ้าฝั่งฝั่งเขาไม่ ถือมีดมาไล่แทงก่อนก็ อืม

มันก็ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ครับ

ก่อนหน้านี้ผู้สื่อข่าวได้สอบถามหลังถูกจับ
ว่าอยากขอโทษคุณแม่ของผู้เสียชีวิตไหมนะครับ
เราไปฟังในช่วงนั้นกันหน่อยฮะ เอางี้ยินจะฝากขอโทษแล้วผู้เสียชีวิตไหม ขอโทษแม่ ขอโทษ แม่เขาขอโทษยังไง ไม่ได้อยากจะฆ่าลูก อืมสาเหตุที่เราทำไปเพราะอะไร เรา พูดได้ ครับ อยากจะขอโทษยังไง ขอโทษครับ ครับยืนแล้ว ฝั่ง นู้นเนี่ยฝั่งนู้นเนี่ย
เขามีการต่อสู้อะไรกับเรายังไงบ้าง ที่เราทำไปเพราะอะไรไปเรียนพูดได้ เขาแทงเพื่อนผมครับ คุณผู้ชมครับนอกจากนี้ทางผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคดุสิตนะฮะเดินทางมาหารือกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับให้เพิ่มกำลังดูแลรักษาความปลอดภัยโดยรอบวิทยาลัย แล้วก็ย้ำว่านักเรียนนั้นไม่สามารถพกอา
เข้าสถาบันการศึกษาได้ขอให้ผู้ปก
ครองเชื่อมั่นใน การดูแลความปลอดภัย นะครับนี่นี่คือคนแรกใช่ไหมนาย ยีนคือคนนี้นะที่เรา โชว์ภาพให้ดูก่อนหน้านี้ตามกล้องวงจรปิดเนี่ย นะครับ อืม อายุยี่สิบสองนะฮะคนนี้ นะครับ อืมค่ะ อืมค่ะ อาค่ะ เห็นภาพชัดนะนาย ยีนเนี่ยนะคะค่ะ อ่า เราพักกันก่อนคุณผู้ชม